คราวนี้เกิดจากพายุเพราะว่าเมื่อวานนี้หลายพื้นที่จริง

แล้วก็อย่างที่ขอนแก่นเนี่ยกลายเป็นคลิปที่แชร์กันเต็ม
โลกโซเชียลไปหมดเลยคือมันมีฟ้าผ่าแล้วก็ไฟช็อตมาที่เสาไฟฟ้าด้วย

โหนี่เห็นไหม

เป็นประกายไฟที่แบบวูบมาแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วคนในบริษัทก็ตกอกตกใจร้องกรี๊ดร้องอะไรกันลั่นเลยนะครับ
คือคลิปนี้เนี่ยนะคะคนเขาก็แชร์กันขณะที่เกิดประกายไฟที่เสาไฟฟ้าหน้าบริษัทประกันภัย
เราอาจจะปล่อยเสียงไม่ได้เพราะว่าคนในบริษัทโอ้โห
เขาเหมือนตกใจอุทานออกมาสะบดออกมานะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็จุดตรงนี้อยู่ริมถนนมิตรภาพ
สี่แยกมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ขอนแก่น
คือคุณผู้ชมดูสิแรงลมมันพัดหลังคา
พัดทั้งป้ายบริษัทพังเสียหายนะคะ
แล้วก็ลักษณะที่ปรากฏคือมันเหมือนกับฟ้าผ่า

คุณผู้ชมไม่ใช่แค่นี้นะ

เป็นเสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วบริเวณที่เกิดเหตุเลยค่ะ

ไหนใครที่อยู่ที่ขอนแก่นแล้วเมื่อวานเนี่ย
เจอเหตุการณ์แบบนี้เห็นเหตุการณ์แบบนี้
ไลน์มาบอกหน่อยนะคะว่าตอนนั้นเจอแล้วเป็นยังไงบ้าง
พาคุณผู้ชมไปดูที่บ้านหนองฮายที่หมู่แปดซอยศรีจันทร์สาม
ถนนศรีจันทร์ที่ตำบลพระลับอำเภอเมืองขอนแก่นบ้างค่ะ
ก็มีเสาไฟฟ้าหักโค้นเป็นสิบต้นเลยนะ
แล้วก็มาล้มทับต้นไม้ใหญ่กีดขวางการจราจร
ทีนี้ไฟดับทั่วทั้งบริเวณเลยค่ะ
พอเกิดแบบนี้แล้วเนี่ยทหารก็ต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือ
ขนย้ายต้นไม้เร่งเก็บกู้
ให้สามารถที่จะจ่ายกระแสไฟฟ้าได้นะคะ

ส่วนที่ถนนรอบบึงแก่นนครก็เป็นบึงประจำจังหวัดขอนแก่นนี่แหละค่ะ

เอ่อล้นทางเท้ามาเข้าไปถึงหน้าประตูบ้านเรือน

การจราจรเมื่อวานยากลำบากมากนะคะ
รถทุกชนิดคือขับเร็วไม่ได้เลย
ต้องขับขี่ช้าเพิ่มความระมัดระวังนะคะ

เมื่อสักครู่นี้คุณคุปตนันให้ดูคลิปของฟ้าผ่า

เสาไฟฟ้าระเบิดแล้วนะครับ
ที่เชียงรายเนี่ยก็นี่คุณดูสิ
สภาพของเสาไฟฟ้าในตัวเมืองนะ

เสาไฟฟ้าแรงสูงหักล้มนับสิบต้น
ห้างเซ็นทรัลพาซ่าสาขาเชียงรายดูสิ

ถูกเสาไฟล้มทับจำนวนมาก
ทำให้ไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างนะครับ
และบริเวณถนนสันโค้งมีต้นไม้ล้มทับสายไฟฟ้าอีกหลายจุด
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเชียงราย

แล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบและประเมินความเสียหาย
เพื่อเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วน

การไฟฟ้าของเชียงรายคงทำงานหนักกว่า

แล้วก็การที่จะนำรถที่เสียหายออกจากพื้นที่ด้วย
ต้นม้นต้นไม้อีกนะฮะ
คุณผู้ชมพาไปดูอีสานใต้กันบ้างค่ะ

ที่เห็นอยู่เป็นน้ำท่วมขังถนนหลายสายเลย

สูงประมาณสักฟุตหนึ่งฟุตกว่ากับสองฟุตนะคะ
ทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นได้รับผลกระทบ
ส่วนคนที่ขับรถสัญจรไปมาก็ลำบาก

รถจักรยานยนต์ของประชาชนอันนี้ที่ขับลุยน้ำ
กลายเป็นว่ารถมาจอดเสียจอดตายเครื่องยนต์ดับหลายคันเลย
บางคันก็ถูกกระแสน้ำพัด
แล้วมันก็เลยเหมือนกับควบคุมรถไม่ได้ไปชนท้ายกัน
ป้ายทะเบียนหลุดก็ยังมีให้เห็นนะในพื้นที่ของบุรีรำนะคะ

ไปต่อกันที่ร้อยเอ็ดค่ะเกิดพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำ
แล้วก็มีสายฝนตกลงมาด้วยนะคะ
ที่ตำบลทุ่งหลวงอำเภอสุวรรณภูมิ
ทำให้มีบ้านเรือนรัศดรได้รับความเสียหาย ยี่สิบ หลัง

อาคารโรงเรียนหนึ่งหลังแล้วก็โรงอาหารหนึ่งหลัง
ทรัพย์สินสื่อการเรียนการสอนต่างเสียหายหลายรายการเลย
อาทิตย์หน้าคุณสืบสกุลจะเปิดเทอมแล้วด้วย
โรงเรียนมาเจอสภาพแบบนี้นี่ต้องเร่งซ่อมแซม

เราตรวจสอบเหนืออีสานไปแล้วเราลงใต้กันบ้างนะครับ

ตำบลอุดัยเจริญอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูน
หลังจากถูกพายุฝนถล่มจากการสำรวจเบื้องต้นเนี่ยทั้ง สี่ หมู่บ้านนะครับมีบ้านเรือนประชาชนเสียหายประมาณ สิบ หลังคาเรือน นอกจากนี้สวนยางพาราของชาวบ้านในพื้นที่หมู่ สอง และ
สี่ก็ถูกพายุหมุนพัดต้นยางพาราหักโค่นแบบนี้นะครับซึ่งต้นยางพาราเนี่ยอายุประมาณเจ็ดปีแล้ว
เสียหายไปถึงเจ็ดไร่ประมาณห้าร้อยต้นล้มแบบนี้
โอ้โหเกษตรกรเศร้าใจเลยนะครับ
ใช่ค่ะจากใต้แล้วเดี๋ยวพาไปดูที่ภาคตะวันออกกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมนี่เป็นภาพความเสียหายที่เกิดขึ้น
หลังจากที่พายุโซนร้อนพัดถล่ม
ในพื้นที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
บ้านหลังนี้ที่หลังคาได้รับความเสียหาย
คือบ้านของนางอำภัยเนื่องจำนง
โดนต้นยางนาอายุกว่าสิบเก้าปี

อยู่ข้างบ้านเนี่ยมันโค้นแล้วมันก็ล้มทับหลังคาบ้านนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำรถยกนำเลื่อยยนต์ไปตัด
แล้วก็ยกออกจากหลังคาบ้าน
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่า
ซึ่งพอเห็นแบบนี้แล้วก็เป็นห่วงไง
คนที่อยู่ในบ้านมีใครได้รับบาดเจ็บหรือเป็นอะไรหรือเปล่า
แต่ว่าเบื้องต้นตรวจสอบแล้วนะคะไม่พบมีคนได้รับบาดเจ็บนะคะ
เราก็จะรายงานย้ำสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบ
เพราะว่าตอนนี้ผมเปิดดูเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาซะหน่อย
ถ้าคุณผู้ชมอยากเข้าไปตรวจสอบสภาพอากาศเอง
บอกว่าในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสาม พฤษภาคมประเทศไทย
จะมีฝนฟ้าขนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง
ส่วนวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤษภาคม บริเวณประเทศไทย
จะมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าขนองในหลายพื้นที่
ขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ภาคเหนือฝนตกร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบในระยะนี้เลยนะ
อีสานเช่นเดียวกันร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบนะครับ
ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ทุกภาคเลยนะฮะ

ทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีฝนฟ้าขนอง
ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
รวมถึงกรุงเทพมหานครนี้ด้วยนะฮะ
ก็ช่วงวันหยุดไม่รอดจากฟ้าฝนนะครับ